มาดูกันต่อนะคะเรื่องการไปเที่ยวกับกวนเพื่อน

คุณผู้ชมมิตรภาพของสามสาวบอกเลยว่านี่เขาคบกันมาสิบเอ็ดปีแล้วนะ นานมากนะคะแล้วแต่ละครั้งที่สาวๆเขารวมตัวกันนะคะก็จะมีความเก๋ไก๋นะคะกิมมิคในการแต่งตัวเนี่ย ใช ค่ะอู้นานนะ คือเขาดูแต่งตัว ไปในทางเดียว่ กัน
คอนเซ็ปต์นะคะให้มันเหมาะสมกับโอกาสต่างๆค่ะ อย่างภาพนี้นะคะสามสาวขอสวยก็สวยไปพร้อมกันเลยค่ะ
นี่นะคะมาแบบคูลนะคะและแบบนี้ก็มาแบบชิล
ถ้าไปแบบชิวเขาก็มีนะคะแบบนี้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะคะ
นี่หน้าใสมัดผมคือคล้ายกันหมดนะคะแต่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณผู้ชม
คือบางครั้งเนี่ยก็มีการแกล้งกันเกิดขึ้นนะคะ ก็คือสาวมากกี้นะคะ ผู้ที่ตกที่เคยโดนแกล้งในครั้งหนึ่งนะคะ
ขอขุดภาพเก่าภาพนี้ขึ้นมานะคะ มียาย่ามากกี้แล้วก็คิมนี่ รูปนี้นะคุณผู้ชม
สังเกตดูนะคะคือ คือไม่ได้ไปในทางเดียวกันนั่นเองนะคะ
สาวกี้เขาโพสต์สตอรี่อันนี้เอาไว้แล้วก็เขียนข้อความไว้ว่านัดเจอกันทุกทีจะถามกันตลอดว่าแต่งตัวประมาณไหนจ้ะ

คุณผู้ชมคะความชิลไม่มีอยู่จริงนะคะ
เพราะว่าปรากฏว่าเอ้ายายากับคิม
คุณซายแต่งตัวมาเต็มมากมีเบสทรงเบสเซอร์
อาจจะเป็นชิลของยายากับคิมก็ได้ไง
ใช่นะคะชิลแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ประกบมาเจอก็อ้าวตายแล้วเธอทำไมแต่งตัวแบบโก้กว่าฉันอะไรอย่างนี้
สรุปก็คือเขาก็ฮากันไปนะคะแล้วก็ลงแซวกันไปนะคะ
เสื้อผ้าก็สบายก็ดูดีทุกลุคเลย
เขาลงแคปชั่นบอกว่ายังจำไม่เคยลืมเลือนนะคะ
ก็ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเราเนาะก็คืออ่านไลน์กรุ๊ปด้วย